เมื่อเบรกที่แล้วเราพูดถึงคุณบอยปกรณ์มานิดนึงใช่ไหม

บอยก็เลยแบบว่าขอโพสต์หน่อยแล้วกันนะถึงเรื่องความฮาแบบนี้
ขอแซวตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ
ส่วนละครเรื่องล่าสุดนะคะที่เอะอะนะก็ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคแบบนี้
โอ้โหใช้ได้เหมือนกันนะบอยนะ
แถมยังมีฉากเลิฟซีนกับคุณจุ๋ยด้วยแบบดุเดือด
ถึงขั้นที่บอยต้องขออนุญาตคุณพุทธเลยนะ
เพราะกลัวเปล่าเดี๋ยวไปฟังหนุ่มบอยพูดค่ะ
มีจำแบบบอยปกรณ์ลำหนักก็เรียกโดมเลยก็มี

บอยปกรณ์ไม่ลำเท่านั้น
เวลามีฉากที่เป็น love scene หรือว่าจูบจริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

เราก็ต้องเรียกว่าก็ต้องขออนุญาตกันแหละ

พอจะลงรูปเพื่อโปรโมทละคร

แต่ว่าเราก็ต้องเกรงใจคนข้างตัวเขาด้วย

แล้วก็แท็กขออนุญาตเบาอะไรอย่างนี้

แต่โดยส่วนตัวเราก็รู้จักสนิทกันอยู่แล้วครับ
ก็น่ารักดีนะมีการส่งข้อความไปขออนุญาตด้วยนะ
ใช่ค่ะสุดยอดเลยนะคะพี่บอยปกรณ์ลำ